แต่ทางภาคเหนือเขามีความเชื่อเกี่ยวกับไอ้รูปที่มันเป็น เขาเรียกว่าเหมือนลายสา
คุณผู้ชมที่จังหวัดพยาวเราเคยนำเสนอกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านที่จังหวัดแพร่เขาก็ต้องการตาแหลว
เพื่อมาปัดเป่าสิ่งอัปมงคลป้องกันสิ่งชั่วร้าย
เข้ามาสู่หมู่บ้านเขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมไปดูกันเลยนี่ชาวบ้านที่เขามารวมตัวกันแบบนี้
ขนาดมารวมตัวกันยังต้องนั่งอย่างเว้นระยะห่างเห็นไหม
บรรดาคุณตาคุณยายเนี่ยค่ะ
เขามานั่งเหลาไม้ไผ่เพื่อที่จะมานั่งสารตาแหลวกันแบบนี้
ที่เห็นอยู่นี่คือชาวบ้านตำบลร้องเข็ม
อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะ
คือตอนนี้ไม่ว่าที่ไหนหน่วยงานไหนบริเวณไหนหมู่บ้านไหน
ก็ต้องการกำลังใจกันทั้งนั้น
อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของกำลังใจแล้วนะ
จากเรื่องของการดูแลตัวเองนะ
ชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาก็เช่นเดียวกันแหละ
คือชาวบ้านบางส่วนคนเท่าคนแก่ในตำบล
เขาต้องการกำลังใจมากโดยเฉพาะเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ก็เลยพากันมารวมตัวกันที่วัดร้องเข็มแห่งนี้
เพื่อจะทำตาแหลวเจ็ดชั้นครับ
ทำตาแหลวเจ็ดชั้นแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อของชาวล้านนา

คือชาวล้านนาเขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตาแหลวแบบนี้อยู่แล้ว
สำหรับตาแหลวนะคะชาวบ้านเขาจะทำเป็นเจ็ดชั้น
อย่างที่บอกไปจะใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดสี่สิบสองชิ้นในการสารต่อตาแหลวหนึ่งอัน

หลังจากนั้นก็จะนำย่าคาค่ะมาพันเป็นเกลียวเชือกด้วย
แล้วก็นำมาพันกับตาแหลวสามรอบ
ซึ่งการเอาย่าคามามัดเนี่ยก็มีความเชื่อนะคุณ

เอาย่าคามาเอาใบย่าคามามัด
เพราะเขาเชื่อว่ามีอาคมอยู่ในตัว
ใบย่าคาแบบนี้ค่ะก็เลยมามัดกับตาแหลวอีกทีหนึ่ง
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความเชื่อของชาวโบราณเขาเนาะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีตาแหลวแขวนอยู่หน้าบ้าน
จะไม่มีอะไรมากล้ำกลายทั้งพูดผีปีศาจโรคภัยไข้เจ็บ
หรือแม้กระทั่งเคราะห์ร้ายใด
ก็ได้รับการปลูกเสกจากทางพระที่นั่นด้วยนะ
จริงคือจะเรียกว่าเป็นการปลูกเสกไหมก็ไม่เชิง
มันเป็นวิธีการทำเป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความความเชื่อว่าไอ้เจ้าตาแหลวเนี่ยมันปัดเป่าสิ่งไม่ดีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ใช่ก็มาช่วยกันทำที่วัดเนี่ยฮะแบบ นี้นะก็ช่วยกันแล้วมัน อ๋อเห รอ แต่พระสงฆ์ก็มาช่วยด้วย ค่ะ
เป็นการเหมือนฝึกฝึกอาชีพได้ในตัวด้วยนะเพราะว่าอยู่บ้านว่างกันคุณนึกออกไหม
คือไอ้เจ้าตาแหลวอย่างเดียวบางคนบอก
จะไปสู้กับโควิดสิบเก้าได้ยังไง
ก็ต้องผนึกกำลังกับพระไงคะ
มีผ้ายันเกราะเพชร
แจกออกไปให้กับชาวบ้านด้วยทั้งหมด
ตอนนี้ที่เราพูดบอกแล้วเป็นเรื่องของกำลังใจล้วน
คือเอาไว้ติดคู่กับตาแหลวแบบนี้เลย

ซึ่งก่อนหน้านี้ที่นี่เขาแจกจ่ายไปแล้วจำนวนหนึ่งนะคะ
พอมีคนทราบข่าวก็คือมาขอให้ทางวัดช่วยทำให้ด้วย
มาขอผ้ายันเอ่ยมาขอตาแหลวเอ่ย

ชาวบ้านก็เลยต้องเร่งกันทำตาแหลวเพิ่มขึ้น
เพื่อส่งต่อให้กับชาวบ้านที่เขาต้องการอย่างทั่วถึง

ใช้คำว่ากำลังใจดีในการผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในปีใหม่เมือง
ให้กับป้าแม่ปี้น้องด้วยเจ้า
ได้ไปแล้วนะได้กำลังใจดีๆไปแล้วยังไงซะ
ก็ปฏิบัติตามภาครัฐเขาด้วย

ใช่ไหมอย่าพยายามออกมานะครับคุณผู้ชมฮะ